สวัสดีค่ะติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสราค่ะ
แต่ความสนุกนี้อาจจะต้องสนุกท่ามกลางความร้อนหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือยังคงมีหย่อมความร้อนปกคลุม
สิ่งที่ต้องระวังคือโรคลมแดดหรือว่าโรคฮีสโตรกค่ะ
อาการอ่อนเพลียวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียน
ปวดศีรษะเมื่อยตามเนื้อตามตัว
ส่วนวิธีการป้องกันค่ะจิบน้ำบ่อย
เลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งและงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ถ้าเกิดอาการแล้วปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้นอนหงาย
คลายเสื้อผ้าให้หลวมผ้านำมาชุบน้ำและประคบ
ซอกลำตัวเพื่อคลายความร้อน
จากนั้นรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ช่วงนี้หย่อมความร้อนยังคงปกคลุมพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
ทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยร้อนถึงร้อนจัดค่ะ

ร้อนที่สุดของวันอุณหภูมิจะอยู่ที่ สี่สิบสอง องศาเซลเซียส

ส่วนฝนกองอยู่ในพื้นที่ภาคใต้
ร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่เท่านั้น
กรุงเทพมหานครไม่มีฝนนะคะ

ในแต่ละวันอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้น หนึ่ง องศาเซลเซียสค่ะ

หลังจากนั้นจะไปสนุกสนานกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ